ติดหนักมากเลยนะสามสิบกว่าปีมาแล้ว

แล้วลูกเนี่ยก็เลยไปซื้อยาที่มันเป็นยาสำหรับเลิกเหล้าเนี่ยมาให้กิน
พอกินไปท้ายที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมเสียชีวิตคาเพิงพักเลยนะคะ
โดยผู้เสียชีวิตอยู่ในเพลิงพักไม่มีเลขที่
หลังสนามฟุตบอลย่าเทียมเทพพิทักษ์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ผู้ตายคนนี้คือนายสำลิดฝ่ายศูนย์อายุห้าสิบเก้าปี

แล้วใกล้กันแผงที่คุณผู้ชมเห็นเป็นยาเลิกเล่า
มีแบบแคปซูลแล้วก็แบบชนิดเม็ดยา
จากการตรวจสอบที่แผงยาเนี่ยนะคะถูกแกะกินไปแผงละสามเม็ด
แล้วที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าทำร้ายร่างกาย
จากการสอบถามลูกเขยของผู้ตายก็เล่าให้ฟังนะ
ก็สงสัยทีนี้ก็ไปเหมือนกับจะไปเรียกอะค่ะจับตัวพ่อตาดูทำไมตัวเย็น
เอานิ้วไปเอามือไปอังจมูกปรากฏว่าไม่มีลมหายใจแล้ว
แล้วก็เลยรีบแจ้งญาติรีบแจ้งแฟน
แฟนเนี่ยก็คือนางสาววิมลแน่นหนา
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกติดภรรยาเนี่ยนะคะ
เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายนี่แหละ
ก็บอกให้ฟังบอกว่ารู้สึกว่าตกใจ

แม้ว่าจะไม่ใช่พ่อแท้แต่ก็รักเหมือนพ่อ
คือช่วยกันทำมาหากินมาหลายปีแล้วค่ะ
พ่อก็ทำอาชีพเผาถ่านแล้วก็เก็บของเก่าขาย
อยู่ด้วยกันสองครอบครัวในเพิงพักแห่งนี้

น่าจะเกิดจากการติดเหล้าขาวมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
แล้วก็อยากจะเลิกดื่มเหล้าแบบเด็ดขาด
ทีนี้ลูกติดเนี่ยนะคะลูกติดภรรยาก็เลยหวังดีเลย
ไปซื้อยาเลิกเล่าที่มันเป็นแผงแคปซูลมาให้กิน
ซื้อมาจากร้านขายยาในตลาด
ก็กินได้แค่สองวันแล้วก็มาเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งตำรวจสพนขามได้บันทึกภาพ
ที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำยาทั้งสองแผงไปตรวจสอบ
หลังจากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
แล้วก็จะรอให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ